นอกจากเป็นนักร้องแล้ว
นี่เป็นเจ้าแม่งานบุญด้วย

เดินสายทำบุญแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ล่าสุดเป็นเจ้าภาพงานพระป่าที่นครนาย
เห็นบอกว่าเป็นบุญภเวทเลยแมนบอล
ขเด็ดที่พี่ตายรอเลยนะจ๊ะสังเกตกันให้ดี
ไปกันที่วัดตะเคียนทองตำบลบางปากพลีค่ะ

นะคะเมื่อวานนี้พี่ต่ายอรไทยเป็นแม่งานจัด
แล้วก็ปิดทององค์หลวงพ่อยิ้มค่ะ
ชาชนมาร่วมงานบุญใหญ่ประจำปีในครั้งนี้ด้วยนะจ๊ะบรรยากาศเนี่ยมันอิ่มบุญอิ่มใจสุด
อิ่มบุญเพราะได้มาร่วมงานพระป่าส่วนอิ่มใจก็ตรงที่ใกล้ชิดกับนักร้องในดวงใจนี่แหละจ้า
ก็มีแม่งานเป็นถึงนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังพี่ตายค่ะ
ก็ต้องจับไมค์พูดคุยร้องเพลงสร้างความสุขแก่ผู้ที่มาร่วมงานกันนิดหนึ่ง
ทั้งบุญอิ่มทั้งใจพี่ตายค่ะเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
คิวงานจะแน่นขนาดไหนแต่งานบุญใหญ่ต้นปีแบบนี้ ต้อง จัดหาวันว่างมาให้ได้ขอบคุณมากนะคะ
ดีใจมากเลยที่แฟนนั้นเดินทางมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นนะคะ
ตัวเลขจากงานวันนี้มีหรือเปล่าไปชมค่ะ
พี่น้องบ้านเรานะคะทราบข่าวจริงๆทุกคนในพื้นที่ก็จะทราบอยู่แล้วว่า
เพราะว่าเป็นบุญประจำปีที่ทุกคนจะมาร่วมกันอยู่แล้ว
แล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นบุญของตายนะคะ ที่ทางท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็ก็อยากจะให้ตายเป็นสะพานบุญพอมีเลขเด็ดไหมเหรอคะ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามในแฟน
เพจนะคะว่ายอดผ้าป่าของเราเป็นตัวเลขอะไรแล้วกัน
เพราะว่าส่วนตัวตายเองก็ไม่ได้มีเลขเด็ดอะไรนะคะก็ตามตามทุกคนเหมือนกันค่ะ
พี่ตายบอกให้เราตามเราก็ตามไปจ้

แล้ว เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบสาม บาท
ย้ำกันอีกหนึ่งรอบย้ำกันอีกหนึ่งรอบ
ตัวพอดีเลยประมาณนี้

มากซื้อทันไหมเนี่ย
คนที่ทั้งสวยทั้งใจบุญนะพี่ตายนะ
เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีนิสัยดีตลอดเลย